โควิดสิบเก้านะฮะวันนี้ก็เป็นตัวเลขที่เพิ่มขึ้นมาเพียงยี่สิบเจ็ดราย
ซึ่งถือว่าต่ำที่สุดในรอบ สามสิบหก วัน

นะแต่ว่าสำหรับคอที่ดื่มแอลกอฮอล์ ต้องอดทนรอไปก่อน
ต้องดื่มน้ำให้คล่องคอต่อไปก่อน

ขยายเวลาการห้ามจำหน่ายสุราไปถึงสามสิบเมษายน

จากเดิมประมาณสักยี่สิบสองแต่ว่าขยายไปอีกสักแปดวันเป็นสามสิบเลย
ไปดูภาพรวมของโควิดสิบเก้ากันก่อนนะฮะ
นายแพทย์ทวีสินวิศนุโยธินโคศกสบค.

ภาพรวมของโควิดสิบเก้าผู้ป่วยรายใหม่ยี่สิบเจ็ดราย
เป็นกลุ่มที่มีประวัติไปสัมผัสกับผู้ติดเชื้อ
หรือว่าไปในจุดที่มีการแพร่ระบาด สิบหก ราย
กลุ่มผู้ป่วยรายใหม่ซึ่งไปในจุดที่แหล่งชุมชนสองราย

และอยู่ระหว่างการกักตัวอีกหนึ่งราย

ขณะเดียวกันก็มีผู้ที่หายเพิ่มเติมอีก เจ็ดสิบเอ็ด ราย
วันนี้มีข่าวดีคือไม่มีผู้เสียชีวิตเพิ่ม
กลับบ้านไปแล้วโอ้โหเยอะเหมือนกันนะ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ราย
รักษาตัวที่โรงพยาบาลลดลงเรื่อย
ตอนนี้อยู่เพียงเจ็ดร้อยสี่สิบหกราย
เสียชีวิตสะสมยังเป็นตัวเลขเดิมคือสี่สิบเจ็ดศพนะฮะ
ตอนนี้มีสามสิบห้าจังหวัดคุณผู้ชมไม่พบผู้ป่วย
รายใหม่เพิ่มมาในรอบสองสัปดาห์ที่ผ่านมา
ยังมีจังหวัดสีขาวคือไม่ติดเชื้อเลยเก้าจังหวัดอยู่นะ
นะครับขณะที่นายวิศนุเครืองามรองนายก
รัฐมนตรีบอกว่าที่ประชุมสอบคอวันนี้เนี่ย
ก็มีการรายงานสถานการณ์ทุกเรื่องให้กับท่านนายกทราบ
ก็เป็นประธานนะฮะยังไม่มีการพูดถึงเรื่องของการขยายเคอร์ฟิล
หรือว่าให้ห้างเนี่ยกลับมาเปิดได้เพราะถ้าเกิดว่าจะตัดสินใจเรื่องใด
ท่านนายกสามารถประกาศได้เองหรือว่านำเข้าสู่ที่ประชุมคอรมอลได้เลย
อย่างไรก็ตามครับที่ประชุมสอบคอมีความเห็นตรงกันหนึ่งเรื่อง
คือจะประกาศอะไรออกไปต้องปรับให้เป็นมาตรฐานเดียวกัน
ไม่ให้มันลักกลั่นไม่ให้มันสับสนในแต่ละจังหวัด
ส่วนที่นายกจะออกจดหมายเปิดผนึกถึงมหาเศรษฐีของเมืองไทย ยี่สิบ คน
เพื่อสอบถามถึงบทบาทในการไปร่วมเป็นทีมประเทศไทย
เพื่อแก้ปัญหาโควิดเนี่ยท่านรองนายกบอกว่ายังไม่ทราบ
ไม่ทราบว่าจะส่งไปถึงใครบ้าง
รู้แต่เพียงว่าไม่ใช่แค่ยี่สิบรายแน่นอน
อาจจะมากกว่านั้นหรือจะน้อยกว่านั้นก็แล้วแต่
รายชื่อเราก็เห็นกันบ้างแล้วนะครับ
ขณะที่ที่ประชุมของคณะกรรมการโรคติดต่อกรุงเทพมหานครที่มีท่านผู้ว่ากรุงเทพเป็นประธาน
มีมติออกมาเมื่อสักครู่นะฮะสั่งปิดร้านค้าสถานประกอบการที่จำหน่ายสุราเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ทั้งปลีกและส่งออกไปถึง สามสิบ เมษายน
จากเดิมมันคล่อมสงกรานอยู่อันนี้ขยายไปถึงสิ้นเดือนแล้วกัน
เพื่อให้โควิดมันได้ผลเพราะจากตัวเลขที่เราเห็นมันก็ลดลงอย่างมีนัยสำคัญ
ผลก็คือไม่มีการรวมตัวกันไปดื่มสุราถึงแม้จะมีการตั้งวงกินเหล้ากันบ้างก็โดนจับกันไปตามพรกฉุกเฉินบ้างก็มีนะครับ
ผลลัพธ์ที่ออกมาเนี่ยเป็นผลจากการกระทำจากการปฏิบัติตัวอย่างเคร่งครัดที่จับต้องได้จริงนะ แต่ใน ใช่ครับ